การตัดสินใจของพักเพื่อไทยเนี่ยต้องยอมรับว่ามันก็มีความคิดเห็นเป็นสองมุมนะ
ค่ะ เป็นสองฝั่งถ้าในหมู่ของคนที่เขาเป็น voter ของเพื่อไทย อ่า อืม
เป็นผู้ที่เขาเลือกพักเพื่อไทย เป็น กองเชียร์พักเพื่อไทย
มุมหนึ่งเขาก็มองว่าเอาเพื่อไทยก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการ
ตามพักของเขาไม่ใช่เหรอ ก็เพราะว่าเขาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วนี่
หรือต่อให้เขาจะจัดแข่งกับก้าวไกลเขาก็จัดได้นะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน
ทำไมเขาจะต้องคอยแบบโอ้โหช่วยเหลือก้าวไกลอะไรอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนั้น
อุ้มตลอดเวลา แต่อีกมุมหนึ่งคนที่เขาเชียร์เพื่อไทยแล้วเขาอยากให้
แพ็กกันในซี่ของประชาธิปไตยตรงนี้เนี่ยเขาก็มีของเขาอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่อยากให้แยกจากกันก็มีอยู่ นี่คือ คุณรัตดาแจ่มจ่ายนะฮะ
พี่ระดาร้องไห้เลยเหรอ อายุห้าสิบห้าปีอดีตกลุ่มนปชคนเสื้อแดง
อืม เมื่อวานนี้เนี่ยไปที่หน้าที่ทำการพักเพื่อไทยด้วย
ที่ว่าไปยืนถือภาพ ไปโยนหนังสือของคุณทักษิณ
นี่ฮะไปโยนเกลื่อนหน้าพักเพื่อไทยเลยนะ นะฮะตอนที่ผู้ชุมนุมเขาบุกไป
แล้วไปเผาห่งเผาหุ่นไปสาดเลือดไปอะไรกันนั่นนะฮะ

ขอดูคู่ไปด้วยหน้าที่ทำการพักเพื่อไทยเมื่อวานแต่ไม่เห็นภาพพี่รัตดาหรอกนะ
ซึ่งวันนี้เราก็เลยตามไปคุยด้วยค่ะนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ทางพิรดาเนี่ยแกบอกว่าแกศรัทธาแล้วก็สนับสนุนแนวทางของพรรคเพื่อไทยมานานมากนะ
อยู่ในกลุ่มนปชมาหลายปีแล้วด้วยแต่หลังเกิดรัฐประหารเนี่ยได้ออกไปร่วมต่อสู้กับพระเด็จการ
ผ่านความเป็นความตายมานับไม่ถ้วน ก็เลยคาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะเอาพรรคก้าวไกลเนี่ยมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อต่อสู้กับพระเด็จการแต่การทำแบบนี้ มันเหมือนเป็นการหักหลังทรยศประชาชน
เพราะอาจจะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับขั้วเผด็จการด้วยซ้ำ ตอนที่ผ่านฟ้า
พรรคเพื่อไทยทั้งพรรคเลยนะที่ขึ้นที่ขึ้นเวทีผ่านฟ้า สิ่งที่เราสู้กันมาคืออะไร สิ่งที่ประชาชนโดนคอปเตอร์ โรยแก๊สน้ำตาลงมา มีคนตาบอด มีคนเป็นโรคปอดมะเร็งและตายไป รวมทางที่ราชประสงค์ เก้าสิบเก้า ศพ คืออะไร อันนี้ต้องให้คำตอบพี่ก่อน ให้ออกไปสู้เพื่ออะไร
เพื่ออะไรคุณออกไปสู้กันเพื่ออะไรพี่ถามว่าออกไปสู้กันเพื่ออะไร
เราออกไปสู้เพื่อสุดท้ายแล้วเราก็มารวมกับคนพวกนี้อีก
ขณะเดียวกันนะอีกฝั่งหนึ่งอย่างที่บอกนะเขาก็เป็นสองฝั่งนะกองเชียร์พักเพื่อไทยนะ

อ่า เคสามถุยอันนี้ฉายาเขานะ อ่าเป็นหนึ่งในนี่แกนนำคนเสื้อแดงนะครับ ฉายาเขาเนาะ
หรือว่าคุณนิยมนพรัตน์นะฮะเป็นตัวแทนกลุ่มเสื้อแดง เอฟ ซี พรรคเพื่อไทย
คุณเคเนี่ยบอกว่าถ้าหากพักเพื่อไทยจะไปจับมือกับพักสองลุง

ในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ย
ก็ถูกโจมตีอยู่แล้วถูกหาว่าทรยศประชาชนอยู่แล้ว
ทั้งๆที่ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนเลยว่าเพื่อไทยเนี่ยจะจับกับใครบ้าง
จะจับกับพักไหนยังไงบ้างในคั่วใหม่
ยังไงก็โดนอะคุณเคบอก ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ย ค่ะ
ถ้าครั้งหน้าคุณมั่นใจว่าเพื่อไทยทำแบบนี้แล้วเนี่ย
แล้วก้าวไกลจะได้คะแนนนิยมแทน เพื่อไทยจะศูนย์พัน อะไรพวกนี้เนี่ย
คุณเคบอกคนที่บอกว่าเพื่อไทยจะศูนย์พันเนี่ย
เขาคือคนที่เขาไม่เลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว เขาคือคนที่เชียร์ก้าวไกล อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยถ้าเพื่อไทยแยกตัวไปไปจับคั่วใหม่เนี่ย
เพื่อไทยระวังจะศูนย์พันคนพวกนี้ไม่ได้เลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดก้าวไกลมองว่าแบบนั้นเหมือนกันเนี่ย จะไปกลัวอะไร
ก็อีกสี่ปีก็มาสู้กันใหม่ก็มาเจอกัน ค่ะ สี่ปีเรามาแข่งกันใหม่ ไปร่างรัฐธรรมนูญซะ สวโหวตนายกไม่มี ครั้งหน้าคุณมั่นใจว่าถ้าเพื่อไทยทำแบบนี้นะ
แล้วคุณจะแลนด์สไลด์ แล้วคุณจะกลัวทำไมอะ
เป็นผมผมปล่อยเลยผมยุเลยเพื่อไทยเอาเลยฮะ

เดี๋ยวประชาชนสี่ปีเขาจะมาเลือกพรรคก้าวไกลให้แลนด์สไลด์
คุณคิดแบบนั้นคุณก็ยู้ส่งดิ
ถูกไหมคุณจะกลัวทำไมให้เพื่อไทยมันเป็นไป
แล้วคุณไปบอกประชาชนว่าพวกนี้มันจะบาดสัตว์
คุณก็ทำงานทางการเมืองไปไอ้พักเพื่อไทยมันไม่ดี
ยังไงคุณว่าไปพักเพื่อไทยก็พิสูจน์ตัวเอง
ทำงานไปสัญญาประชาชนทำนโยบาย
แล้วสี่ปีข้างหน้าเรามาวัดกัน
นี่เป็นยังไงล่ะเห็นไหม

ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์พันนวดีตันติสุรินนะครับ
ที่ปรึกษากลุ่มสตรี ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน
เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มคนเสื้อแดง
บอกว่าอย่ามาใช้วัฒกรรมทำลายความคิดเห็นของบุคคลกัน

ตอนนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยจะได้จัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปเนี่ยเขาจะไปแก้รัฐมนูลไง
รัฐมนูลฉบับพระเด็จการเนี่ยเขาจะเข้าไปแก้ให้

อย่าใช้วาทกรรม
วาทกรรม ทำลาย ความคิดเห็นของบุคคล

เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ขันกลับมายืนตั้งสติแล้วตอนนี้มันถึงจุดไหน
การเมืองไทยไม่ได้จบแค่วันนี้แน่ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องตามกันต่อ
รอลุ้นวอลด้านหลังแล้วด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้จะมีรูปใครขึ้นบ้าง
อันนี้รัชพรท่านผู้ชมถามมาแล้วเนี่ย มีผีไหม ว่าอะไรคะ วันนี้